มาต่อกันที่เรื่องของการเอาน้ำปัสสาวะไปใช้เรื่องของรักษาอาการเจ็บปวดต่างๆ
เป็นข่าวเป็นคราวไปก็มีคนออกมาเปิดเผยว่าตัวเขาเนี่ยนะอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้ว
ที่ผ่านมาห้าปีที่ผ่านมาทั้งดื่มกินทั้งอาบน้ำทั้งเอาไปล้างตาล้างแผล

ทำมาห้าปีแล้วเขาไม่เคยเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลอีกเลย
เขายืนยันว่ามันเป็นเรื่องส่วนบุคคลของใครของมัน
เขาเชื่อแบบนี้จะว่าเขาก็ไม่ได้
ดื่มโชว์ซะเลยคุณผู้ชมขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวเช้าอยู่นะฮะ
เขาดื่มโชว์ให้เห็นกันจะแบบนี้เลยนะครับ
นี่คือคุณใจถึงพุทธเสียงแจ่มอายุ สี่สิบสี่ ปีล้างตาด้วยครับ
เป็นชาวบ้านของอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับ
เขาดื่มให้เราดูเลยยังไม่พอก็ล้างตาโชว์ด้วย
ซึ่งเขาคนนี้แหละที่มีภาพว่าเขาดื่มแล้วเอาล้างตาโชว์
แล้วก็โอ้โหภาพเขาเนี่ยว่อนเฟซบุ๊คไปหมดเลย
จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก
คุณใจถึงพุทธบอกว่าย้อนไปห้าปีเขามีปัญหาชีวิต
หันไปทานมังซาวิรัติงดทานเนื้อสัตว์
เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลต่อมาไปพบกับเพื่อนรุ่นพี่
ซึ่งเป็นนักปฏิบัติธรรมแล้วก็พอไปรู้จักกัน
เขาก็เลยแนะนำให้ดื่มน้ำปัสสาวะของตัวเอง
ปรากฏว่าเฮ้ยมันรักษาสุขภาพได้
ย้ำนะเป็นความเชื่อของคุณใจถึงพุทธนะฮะ
เขาบอกว่ามารักษาสุขภาพได้ตามที่ปรากฏในพระไตปิดก
ที่บอกว่าน้ำปัสสาวะนั้นเป็นยานะฮะ
ทางด้านจากหมอเขียวที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ก็คือคุณใจเพชรกล้าจน ค่ะ
ตอนนั้นก็เลยพออบรมปุ๊บก็เริ่มดื่มน้ำปัสสาวะเป็นต้นมา
แล้วก็เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมในการดื่มครั้งแรกของการดื่มน้ำปัสสาวะเขาบอกว่า
มันเค็มปะแล่มหน่อยนะฮะเนื่องจากว่าอาหารที่กินเข้าไปมันไม่ได้มีการปรุงแต่งรสชาติอะไรจากนั้นก็มีการปรับตัว
ก็คือไปทานมังสวิรัติเพื่อทำให้น้ำปัสสาวะนั้นมันมันออกมาบริสุทธิ์มากขึ้น
นอกจากนี้ก็คือเอาไปล้างตาแล้วล้างจมูกด้วยนะคุณ คือล้างจมูกเราใช้น้ำเกลือนะ
เขาใช้น้ำปัสสาวะไปล้างจมูกครับ ก็คือไม่ใช้น้ำปกติทั่วไปแล้วถูกไหม ถูกต้อง
เป็นแผลก็เอาน้ำปัสสาวะไปล้างบาดแผลรักษาบาดแผลรวมทั้งนำไปอาบและสระผมทุกวัน
ย้ำว่าอาบและสระผมด้วยน้ำปัสสาวะทุกวัน นะฮะ โอ้โหปรากฏว่าสุขภาพเขาดีขึ้น
ดวงตาแจ่มใสขึ้นไม่เจ็บปวดเป็นแผลหายเร็วห้าปีที่ผ่านมาไม่เคยไปหาหมอที่โรงพยาบาลแม้แต่ครั้งเดียว
ส่วนกระแสวิภาควิจารณ์ของบุคคลภายนอกที่บอกว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าเขาส่วนตัวเขามองว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ
และเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลไม่อาจจะไปห้ามใครหรือบอกใครให้เชื่อตามได้
รวมทั้งไม่เคยนำคำพูดดูถูกคำต่อว่าของคนอื่นที่พาดพิงมาใส่ใจ
ขณะเดียวกันเขาก็บอกว่าก็น้ำปัสสาวะมันของเขาเขาไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร

เขามีสิทธิ์ว่าอยู่แล้วเขามีสิทธิ์ที่จะว่าเพราะเขาไม่รู้ตัวตนของเราที่แท้จริงใช่ไหมเขามี
สิบห้าก็ปล่อยเขาไม่เป็นไรเราก็ต้องเมตตาเขาไม่เป็นไรหรอก
ปิฎกว่ามัน มันมันไม่ผิดแน่นอนเพราะว่าคำตัด
พระเจ้ามันผิดไม่ได้เลยอะ มันอาบน้ำแล้วก็มารักษารักษาแผลรักษาอะไร
ตาด้วยแล้วจริงๆแล้วอะไซนัสเนี่ยนะพี่ไซนัสอะพี่เอา

โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าทำอย่างนี้ทุกวันนะ

ขออภัยนะฉี่ปุ๊บเอามือลองแล้วก็เอาไปอังที่จมูก
แล้วสูดเข้าไปเขาบอกว่าไซนัสเขาไม่เป็นเลย

ส่วนครอบครัวก็เข้าใจถึงการใช้ชีวิตของตัวเขา
แต่ไม่ได้ดื่มน้ำปัสสาวะด้วยเท่านั้นคือเขาดื่มคนเดียวในบ้าน
เพราะว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลไม่ได้มีการบังคับให้ใครทำตาม
เขาก็พาทีมข่าวไปดูอันที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่คือห้องทำงานเขา
ก็จะมีขวดน้ำปัสสาวะบรรจุขวดเรียงรายจำนวนหลายขวด
แล้วแต่อะไรที่มันเขาทานไปช่วงนั้นนะฮะ ค่ะ
อันนี้ก็ย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
เราไม่ได้บังคับให้ใครเชื่อแต่ว่าอันนี้เป็นหนึ่งคนที่เขามีประสบการณ์ด้านนี้
เขาบอกว่าเขาทำอยู่แล้วมันได้ผลกับตัวเขาเอง